นี้พาคุณผู้ชมไปดูของสวยงามกันหน่อย

ทำไมคุณต้องชะงักไปหนึ่งวินาที
อาจจะสวยน้อยกว่าน้องมิ้นนิดนึงแล้วกัน

นอกจากมีค่ายรถนำรถยนต์ไปโชว์รุ่นใหม่กันแล้ว
สาวสวยที่คอยให้ข้อมูล

นั่นสิฮะโอ้โหชมพูมาหมดเลย
ชุดกระโปรงยาวฟูฟ่องพร้อมมงกุฎระยิบระยับ

คือจะบอกว่าระยะหลังมานี้คือการแต่งตัวดูมีกิมมิกมากขึ้น
มีธีมมากขึ้นแล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ

สั้นแหวกแหวก ลึกๆนิดนึง อ่า
จัดเต็มกับความเรียบหรูหรูหราดั่งเจ้าหญิงสไตล์อังกฤษ
สลับกับการเปลี่ยนเป็นแต่งกายชุดไทยประยุกต์

เรียบหรูดูแพงไม่วาบวิว

ให้แต่งกายสุภาพเหมือนสองปีที่ผ่านมา

ความสวยไม่จำเป็นต้องโป๊เสมอไปใช่ไหม
คือจะบอกว่าผู้หญิงอะสวยและเซ็กซี่อยู่ที่ที่แววตานะ อยู่ที่
รอยยิ้มอยู่ที่แววตาอยู่ที่ท่าทางแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่
เสื้อผ้าหรืออยู่ที่การโชว์เนื้อหนัง
คือบางคนโชว์เยอะมากแต่อาจจะไม่ได้ดูเซ็กซี่ก็ได้
กับบางคนที่ใส่ปิดถึงคอหอยเลยค่ะ
แต่ดูแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่จังมันมีจริง
คุณชุดไทยก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันนะ คือมันไม่ได้ต้องโชว์เยอะแต่มันแบบเออเขามันเซ็กซี่อะ ได้
สวยคือบอกแล้วว่าผู้หญิงเซ็กซี่ที่นิสัยนะคะ นิสัยจิตใจ ข้างใน ครับอืม

เออลืม เลยงานนี้งานนี้พระเอกหลักคือรถนี่นะนะฮะ
การจัดงานนี้เขาต้องการจะแสดงรถยนต์มีรถยนต์รุ่นใหม่เปิดตัวยนต์โฉมกว่า ยี่สิบ รุ่น
มีการมีรถยนต์ที่เปิดตัวครั้งแรกในอาเซียนอาเซียนด้วยนะคุณผู้ชม
มันสวยแล้วมันก็ดูดีอะ และเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียนอะ สุดยอด
อุ้ยน่าไปเดินมากเลย น่าไปเดินแต่คุณต้องอย่าไปแต่งตัวแข่งกับพริตตี้เขานะ

นำรถยนต์ต้นแบบมานำเสนอด้วย เออ อันนี้ดูล้ำมากเลยอะ

ปีนี้เนี่ยเรามีคอนเซปต์ว่าเป็นขับสนุกก่อนยุคไร้คนขับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์ของงานปีนี้ต้องบอกว่าสอดคล้องกับงานคำขวัญที่เราตั้งไว้อย่างมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นรถที่จัดแสดงในงานทั้งหมด สามสิบหก ยี่ห้อ
นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยยี่สิบสาม ยี่ห้อ
แต่ละค่ายเนี่ยเขามีรถใหม่มาเปิดตัวในงานเยอะแยะมากมายนะครับ

ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่ารถที่มาจัดแสดงในงานเนี่ย
มีความสดใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยครับ
ผู้จัดงานปีนี้เขาคาดการณ์นะฮะว่าจะมีผู้ไปร่วมงานสักประมาณล้านห้าแสนคน
เงินสะพัดประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะฮะ
อืมรถต้นแบบรถต้นแบบ

จะได้อุ่นใส่แขนยาวมาเลยค่ะ